พ่อหมื่นของเรานะคะออกงานอีเวนต์ข่าวด้วยนิดนึงนะคะ

ออกงานอีเวนต์รายวันกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็กระแสฮอตฮิตมากค่ะ
ล่าสุดค่ะนะคะก็มีเพจมาบอกว่าบอกว่าอะไร
สาวประเภทสองได้ไหมคะ พูดกระเทยมันดูแบบว่ารุนแรงเกินไปนิดได้ค่ะ ขออภัยค่ะ

พระเอกดังปอซึ่งปอตอนนี้ที่ดังที่สุดนะคะ
โทษนะคะไม่ใช่ปอกุ้งเผาแน่นอนค่ะ

เราไปฟังดีกว่าค่ะท่านหมื่นตอบผู้ชายข้างหลังก็ได้อยู่นะ
เอาท่านหมื่นก่อนเอาท่านหมื่นก่อนอย่าเพิ่งไปไกลไปฟังเลยค่ะจริงหรือเปล่าสาวประเภทสองเนี่ย
คนอาจจะคิดว่าเป็นเราอะไรยังไงก็ได้ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน
ผมก็ผมรู้ว่าผมเป็นคนยังไงแล้วก็ทำอะไรอยู่แล้วก็ชอบอะไรก็
ก็แค่อยากจะฝากบอกว่าบางทีการที่เขาหาผลประโยชน์จากคนอื่นมันไม่ดีหรอก
มันเป็นบาปนะผมไม่โกรธแล้วกันนะผมก็อโหสิกรรม
ถ้าถ้าคนจะมาเขาคิดถึงผมนะครับพาดพิงถึงผมนะก็ แผ่เมตตาไปแล้วกันแผ่เมตตาไปแล้วกันแผ่เมตตาไปแล้วกัน
ในข่าวเขาไม่ได้เขียนชื่อผมอยู่แล้วก็ถ้าเขียนชื่อเป็นชื่อผมเนี่ยก็ต้องลองเขียนต้องลองเขียนดูเป็นชื่อผม
กล้าหรือเปล่าก็ถามว่ากลัวคนคิดไหม ก็ไม่ได้กลัวหรือว่าไม่ได้ไม่กลัวนะครับเฉยมากเลยเพราะว่าผมชอบผู้หญิงอะ
แต่ว่าดิฉันมองแบบว่าโลกสวยนิดนึงนะคะเราไม่ได้นิดนึงก็ดีออกค่ะเป็นการแบบเผยแผ่อะไรเผื่อแผ่นะคะ เผื่อแผ่
วันนี้วันพระด้วยใช่ความรักนะคะ ให้สาวจริงหญิงแท้ได้มีความสุขกันทั่วเมืองทั่วกรุงกันนะคะ ก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอีกหนึ่งประเด็นใช่ไหมคะ ความรัก ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีคลิปก่อนหน้านี้นี่คุณผู้ชมดูเลยเป็นพี่พุดเดิ้ลนะคะจริงเป็นพิธีกรสาวอารมณ์ดีเนาะทำคลิปล้อเลียนออกมา
ประมาณอยากจะให้ท่านหมื่นพี่โป๊ปเนี่ยช่วยจูบพี่พุดเดิ้ลหน่อย แต่หลายคนก็ขำแต่ก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่รู้สึกไม่ได้ตลกด้วยเลยมันดูไม่เหมาะสมไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ค่ะ
เป็นผู้หญิงไปแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงเขาเบอร์นั้นนะคะแล้วพี่โป๊ปก็ออกอาการรังเกียจเดียดฉันมากเวอร์นะคะ
บางคนก็โอ้โหถึงขั้นแบบตั้งกระทู้ว่าพี่พุดเดิ้ลเป็นปัญหาสังคมเลย
แรงไปจริงแล้วเรื่องนี้เขามีกันเตรียมกันหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

จริงคู่นี้เขาเล่นกันมานานแล้วนะคะ

คือเล่นละครเรื่องไหนพี่พุดเดิ้ลเขาก็แบบจะมีคลิปแซวอย่างนี้ตลอดนะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ากระแสมันแรงคนก็เลยจับผิดกันนิดนึงค่ะ
แล้วก็ดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าวันจันนี้ค่ะ
พี่หมื่นของเราจะพาไปทัวร์ยุธยา
ใช่ซึ่งบันเทิงไทยรัฐนะคะที่ฉันชอบมากเลยค่ะนักข่าวแย่งกันไปค่ะ
จะไปหาท่านหมื่นนะคะก็ งานนี้ร้อนแค่ไหนก็ไฟใช่ไหมคะ
สู้นะคะก็คือวันจันทร์ค่ะเตรียมรอชมภาพได้นะคะ
เรียกได้ว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ทุกแผ่นดินนี้มีแต่พี่หมื่น
ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่ามีอีกหลายเรื่องราวไม่ใช่เฉพาะอยุธยานะ
เพราะตอนนี้ก็มีอีกหลายจังหวัดที่ปลุกกระแสแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ